ดูความคืบหน้ากันต่อทางเรื่องของถ้ำหลวงนะคะอย่างโค้ชเอกเนี่ย
เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับกำลังใจเยอะมาก
แล้วก็คนก็บอกว่าโค้ชสู้นะโค้ชอย่ายอมแพ้นะ
รวมถึงนักร้องชื่อดังอย่างคุณเอกชัยศรีวิชัย
ก็มีการโพสต์ข้อความค่ะ
คือเหมือนกับขอเป็นการเติมเต็มชีวิตให้กับโค้ชเอก

เพราะว่าคุณเอกชัยศรีวิชัยบอกว่าจะรับโค้ชเอกเป็นลูกบุญธรรม
นี่เลยคุณผู้ชมเป็นข้อความ
โดยนักร้องชื่อดังก็โพสต์ใน เฟซบุ๊กนะคะ
แล้วก็บอกว่าการช่วยเหลือการเติมกำลังใจดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง
แต่ผมจะขอเติมให้โค้ชเอกเพิ่มอีกหนึ่งกำลังใจ
ลูกทำดีที่สุดนะครับเป็นผู้นำที่มีสติสุดยอด
ลูกเป็นผู้นำที่เสียสละและรับผิดชอบ

ณวันนี้หากจริงแล้วเด็กติดอยู่ในถ้ำกันตามลำพัง
ป่านนี้ชีวิตเด็กน้องทุกคนคงพังไปแล้ว
เพราะฉะนั้นลูกเคยบวชเรียนมาตั้งสติเอาธรรมะมาบำบัดใจ
แล้วก็เชื่อว่าลูกจะข้ามผ่านแนวความคิดที่โทษตัวเองออกไปได้
ลูกจะได้คำชื่นชมที่เขาเข้าใจลูก
ลูกจะได้มิตรภาพที่ดีจากคนรอบข้าง
ลูกจะมีเพื่อนมีพวกเพิ่มขึ้น
และที่สำคัญเอกชัยศรีวิชัยคนนี้
จะขอดูแลและเป็นพ่อให้ลูกนะครับ
และจะอุปการะลูกเท่าที่จำเป็นเท่าที่ลูกจะต้องการครับ
เนี่ยค่ะ เป็นข้อความที่คุณเอกชัยศรีวิชัยมีการโพสต์ใน Facebook
แล้วก็ไม่ใช่คุณเอกชัยศรีวิชัยคนเดียวนะคะ
ยังมีคุณแคนดี้รากแก่นก็ประกาศรับโค้ชเอกเป็นลูกบุญธรรมด้วยเหมือนกัน
คุณแคนดี้โพสต์ข้อความลงไอจี
บอกว่าเป็นคนเดียวที่ไม่มีญาติมารอรับหน้าถ้ำ
โค้ชเอกอยู่กับย่าพ่อแม่เสียตั้งแต่เล็ก
เคยบวชมาตั้งแปดปีตั้งใจจะไม่ศึก
แต่ต้องศึกเพราะว่าต้องมาดูแลย่า
ตอนนี้ร่างกายโค้ชเอกอ่อนแรงแล้วก็ป่วย
เพราะว่ายอมอดอาหารเพื่อสละอาหารและน้ำให้น้อง
แม่ดี้จะไปรับลูกเอกลูกเอกมาเป็นลูกแม่นะคะคนดี
แฮชแท็กโค้ชเอกลูกแม่ดี
นี่แหละค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวของคนบันเทิงในโลกโซเชียลนะคะ